หลังถูกวิพากษ์วิจารณ์กรณีการลงพื้นที่จะไปทวงคืนผืนป่าที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ
แต่ว่านายศิราเจนจาคะสสกรุงเทพภักดิ์พลังประชารัฐ
ได้เกิดการวิวาทะใช้อารมณ์ใส่ตำรวจในพื้นที่
บอกว่าไม่มาดูแลแล้วก็รักษาความปลอดภัยให้
ล่าสุดวันนี้นายศิระได้ออกมาขอโทษแล้วก็พูดถึงเรื่องนี้นะครับ

แล้วขึ้นเสียงอะไรเมื่อกี้เนี่ย ก็เห็นอยู่ขึ้นไหมเกรงใจ ผมไม่ได้ขึ้นเสียง

ยังไงขอโทษยังไงเขาขอโทษยังไงยังไง

คิดว่าผมเป็นคนดุเดือดหรืออะไรเนี่ย

นะครับผมขอโทษนะครับแล้วมี
ขอโทษคนประชาชนทั้งประเทศนะครับ

ข้าราชการตำรวจทั้งหมด
ศิราเจนจาคะสสกทมพรรคพลังประชารัฐ
เปิดใจครั้งแรกในการประชุมสสพัก
น้อมรับคำตำหนิและวิพากษ์วิจารณ์

ยืนยันไม่มีเจตนาร้าย

ได้ขอให้ตนเบาลงก็พร้อมที่จะปฏิบัติตาม
เหตุการณ์ที่ ในคลิปเนี่ย
ผมเป็นคนเผยแพร่เองไม่มีใครตัดต่อนะครับ

สิ่งที่เราทำเนี่ย เราก็ไป ลงพื้นที่
แล้วก็ ทางตำรวจ ได้ อย่างไรก็ไม่รู้นะครับ

ไม่ว่ากันสุดท้ายเนี่ยเราก็ คุยกัน
แต่เสียงผมดังมากเนี่ยวันนี้ก็ยังดัง

ว่าเกิดจากการที่พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมออกโรงไม่ปลื้ม
หลังถูกถามถึงพฤติกรรมของนายศิระ
ที่มีวิวาทะกับรองผู้กำกับการปราบปรามสพกรณ
ซึ่งนายกรัฐมนตรีไม่เห็นด้วยกับพฤติกรรมนี้
เชื่อเป็นเพราะไม่เข้าใจการทำงานของตำรวจ

ถ้าอยากให้เขาดูแลตัวเองอันตรายเหรอ
กับสื่อขอเขา มันไม่เขา

การวิจารณ์

นัทธีถิ่นสาคูสสภูเก็ตพักเดียวกัน
ที่บอกว่าพฤติกรรมของสอสอคนดัง

เชื่อว่ามีเจตนาดีแต่ควรอยู่ในขอบเขต
บนข้อเท็จจริงหาข้อมูลให้ครบถ้วนด้วย

อันแรกก็คือเสียใจ อันที่สอง ไม่พอใจ ไม่พอใจคือไม่พอใจทั้ง
แล้วก็เลยมาถึงไม่พอใจพักด้วย
ผมเนี่ย เข้าไปไม่ได้ประสานอะไรผมเลย

แต่เวลาชาวบ้านด่า รวมผมไปด้วย

คณะทำงานตรวจสอบข้อเท็จจริงจังหวัดภูเก็ต
ที่มีนายสุพศรอดเรืองหน้าหนองคาย
รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเป็นหัวหน้าคณะ
ได้เรียกนายทวีทองแช่มนายกเทศมนตรีตำบลกรณ
และผู้ที่เกี่ยวข้องเข้ามาให้ข้อมูลเป็นครั้งแรก
เบื้องต้นพื้นที่ดังกล่าวมีเอกสารนศสามก.
มีการศึกษาผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม
รวมถึงมีใบอนุญาตก่อสร้างดำเนินการถูกต้อง
ตามขั้นตอนของกฎหมายความลาดชันไม่เกิน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์

รอชี้ขาดว่าจะเพิกถอนหรือออกโฉนด
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน